มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้ว
แต่ว่าพ่อของผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเนี่ย
เขาบอกว่าเขาได้หลักฐานมา
ก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
เกรงว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม
เพราะว่าลูกชายถูกตำรวจทำร้ายร่างกายแล้วก็ยัดข้อหา
โดยผู้ที่เป็นพ่อชื่อว่านายบุญยิ่งงามชื่น
อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายน๒๕๖๒
ลูกชายชื่อนายอภิชาติอายุยี่สิบเก้าปี
พร้อมกับเพื่อนรวมแปดคน
คืนวันนั้นไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

แล้วก็ปรากฏว่ามีเรื่องมีราวกับกลุ่มคู่อริ
ก็หนีคู่อริกันนะฮะแยกกันหนี
ปรากฏว่าลูกชายเนี่ยไปเจอรถคันหนึ่งที่ขับมา
นึกว่ารถของคู่อริก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าขู่
ปรากฏว่าเป็นรถตำรวจตำรวจนอกเครื่องแบบ
เขาจะมาตรวจหรือจะมาอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
ตำรวจก็เลยจับ
แต่ว่าการเข้าจับกลุ่มตัวเนี่ยตอนนั้นลูกชายก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ
เนี่ยฮะเขาก็ได้หลักฐานว่าตำรวจเนี่ยขับรถพุ่งชนลูกชายเขา ค่ะ
แล้วก็มีการตีมีการทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เมื่อได้หลักฐานใหม่แล้วก็เลยต้องร้องขอความเป็นธรรม

จากบาดเจ็บสาหัสแล้วยังถูกแจ้งข้อหาว่า
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานด้วย
โดยเหตุการณ์เล่าแบบนี้ครับที่เขาได้ให้ข้อมูลนะฮะ
คืนวันเกิดเหตุลูกชายนะครับกับเพื่อนรวมแปดคน
ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตอำเภอศรีราชาชนบุรี
ระหว่างที่นั่งดื่มกินกันอยู่ในร้าน
ทั้งแปดคนทางพ่อกับลูกชายที่บาดเจ็บ
เขาก็ยืนยันนะว่าไม่มีใครทำพฤติกรรมกลาง
หรือว่าไปพูดคุยกับผู้หญิงคนอื่นในร้านที่ไม่รู้จัก

โดยทุกคนก็อยู่ที่ร้านจนถึงเวลาตี๒
ก็เป็นเวลาที่สถานบันเทิงปิด

จากนั้นก็เดินออกมาที่รถซึ่งจอดอยู่ที่หน้าร้าน
ชวนกันจะไปกินข้าวกันต่อนะจะไปกินร้านอื่นต่อ

ผู้เสียหายก็ชวนเพื่อนเอางี้ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ห่างจากสถานบันเทิงสักประมาณสองร้อยเมตร
ระหว่างรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้เสียหาย

หนึ่งในนั้นสวมเสื้อสีดำกางเกงยีนสีน้ำเงินขายาว
ปลาแก้วใส่กลุ่มของผู้เสียหาย
จังหวะนั้นผู้เสียหายก็บอกเพื่อนว่า

แต่ระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์ออกมานะครับ
ชายคนเดิมกลับใช้ปืนยิงใส่เลย
ใส่มาในกลุ่มของผู้เสียหายกับเพื่อนสี่นัด
แต่โชคดีกระสุนมันไม่โดนใคร

ผู้เสียหายก็คือนายอภิชาติ
ลูกชายของนายบุญยิ่งที่มาร้องสื่อมวลชน

คือไม่ต้องกินแล้วแยกย้ายกันกลับบ้านดีกว่า

ก็เหลือผู้เสียหายกับเพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ด้วยกัน

มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
ซึ่งผู้เสียหายคิดว่าเป็น
กลุ่มคู่อริที่ปลาแก้วใส่เมื่อสักครู่นี้

ก็เลยตัดสินใจเอาปืนที่พกติดตัวมา

เนี่ยออกเอาออกมาแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปสองนัด
เพื่อต้องการข่มขู่ให้คู่กรณีรู้ว่า

แต่เมื่ออีกฝ่ายเห็นว่าพยายามตอบโต้

ผู้เสียหายและเพื่อนเห็นท่าไม่ดีก็ขี่รถหนี

จนมาถึงช่วงซอยหนองขาม๒๒
ผู้เสียหายเห็นว่าน่าจะปลอดภัยจากกลุ่มชายชะกันที่ขับรถตามแล้ว

แล้วก็โทรศัพท์ไปถามเพื่อนคนอื่นว่า
มีใครเป็นยังไงบ้างมีใครถูกทำร้ายบ้าง

ไอ้รถคันที่ขับตาม ผู้เสียหายมาเนี่ย

แล้วระหว่างยืนคุยโทรศัพท์อยู่
กลุ่มชายชะกันที่ขับรถตามมาก็ตามมาทัน
แล้วก็จอดรถขวางเอาไว้
ไม่ให้ผู้เสียหายกับเพื่อนขี่จักรยานยนต์หลบหนี
ก่อนที่จะมีคนหนึ่งนะครับ
เดินเข้ามาควบคุมตัวใส่กุญแจมือเพื่อนของผู้เสียหาย
แล้วผู้เสียหายนายอภิชาติเขาบอกว่าเขาตกใจ

ก็โยนโทรศัพท์ทิ้งไปในพงหญ้า
แล้วก็หยิบปืนที่เหน็บที่เอวเนี่ยขึ้นมา
คือตั้งใจขึ้นมาถือเพื่อป้องกันตัวไม่ได้จะยิง
แต่กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้วิ่งกลับไปขึ้นรถ

พอไล่ตามตันก็ขับชนเลยฮะ
ชนจนล้มลงทำให้ปืนที่ถืออยู่ในมือ

แล้วก็ใช้ปืนตบเข้าที่ขมับซ้าย
แล้วก็ร่วมกันรุมทำร้ายจนหมดสติไป

ผู้ชายกลุ่มนี้ก็ไปหาปืนที่

แล้วก็เอามาวางข้างตัวของนายอภิชาติผู้เสียหาย

ก่อนที่จะแจ้งข้อหาดำเนินคดี
แต่เขาเหมือนแบบจะฟักอะไรออกมาจากเอวอะผมก็หันกลับเลยครับผมก็สัญชาตญาณผมก็ว่าต้องมีอะไรแน่ๆครับก็หันกลับหันกลับก็ได้ยินเสียงปืนเลย สี่สี่สี่นัดครับ พอปืนมาผมก็ได้ชักปืนแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดครับเขาชนเขาชนก่อน
ที่สลบไปเขาชนแล้วก็มีชายอีกคนนึงวิ่งมาเตะผมครับ

มาตีผมตีที่ศีรษะผมประมาณสองครั้ง

เตะผมอะไรเตะผมก็หลายครั้งอยู่ครับ
เตะผมก็จำไม่ค่อยไม่ค่อยได้ว่ากี่ครั้ง
ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้เสียหายนะคะ
ก็คือหัวแตกกระโหลกยุบ
เพราะว่าถูกด้ามปืนตบนะคะ
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายจนอย่างที่บอกว่าเขาหมดสติเลยนะ

ทุกวันนี้ยังมีอาการข้างเคียงอยู่เลยอะค่ะ

มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงซี่ขวา
ต้องทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง
ตำรวจชุดจับกลุ่มที่เป็นผู้กระทำ
ก็เคยเรียกเข้าไปเจรจาที่สพนขาม

แล้วก็ไม่มีการช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลย
ส่วนข้อหาที่ตำรวจกล่าวหาก็คือ
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ผู้เสียหายคนนี้เขายอมรับในความผิดนี้นะคะ

แล้วก็ไม่มีเอกสารในการครอบครอง
แล้วก็ที่ต้องพกปืนไปสถานบันเทิง

เคยถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นก่อเหตุ

เขาบอกว่าไม่ได้เอาลงไปที่สถานบันเทิง

ข้อหานี้เขาบอกเขารับสารภาพเขายอมรับ
แต่ข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าเขาขอปฏิเสธข้อหานี้นะคะ

ถูกทำร้ายจนหมดสติเนี่ยค่ะ

ก็หันปากกระบอกปืนขึ้นฟ้า
คือเป็นการยิงขู่ฝ่ายตรงกันข้ามเท่านั้น
แล้วก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ ไม่ไม่ทุกครั้งครับเพราะที่ที่ผมเอาปืนไปอะผมเคยโดนโดนตีในร้านนั้นครับประมาณก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องประมาณ

โดยงานภาครัฐให้ช่วยเหลือกว่าห้าหน่วยงานแล้ว
เรียกร้องไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้หน่อย
ผ่านมาสองปีแล้วก็ยังไม่มีใครช่วยเหลือเลยนะคะ
ก็ยอมรับว่าเรื่องนี้ดูว่าตัวเองเสียเปรียบ
เพราะว่าตัวเองเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
แต่ต้องไปสู้คดีความกับตำรวจ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยศาลจังหวัดชลบุรีนัดไต่สวนชั้น
ต้นแล้วก็ได้มีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาชี้แจงต่อสารภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้สำคัญมากนะคะ
ทำให้ศาลเห็นว่าหลักฐานจากภาพนี้มันมีน้ำหนัก
คำให้การของลูกชายคุณพ่อที่เป็นผู้เสียหาย

ก็เลยทำให้เริ่มเห็นว่าลูกชายของคุณพ่อคือผู้บริสุทธิ์ค่ะ คือเรา
เกินครับผม เกินเกินเกินกี่หน่วยงาน ก็ ประมาณห้าแห่งหกแห่งนี่แหละมั้ง
ก็คือในเหตุการณ์ในรูปภาพในที่นั้นแล้ว

เจ้าหน้าที่จะจับมันก็จับไม่ได้ยากใช่ไหมฮะ
ออกมาหน้าร้านคุณก็จับล็อกมา
พยายามฆ่าเนี่ยมันร้ายแรงนะครับ คือข้อหาที่โดนเนี่ย
จากเรื่องอาวุธปืนก็มีทั้งต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

ซึ่งพ่อกับลูกชายเนี่ยบอกว่า
พอได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดมาเนี่ย

เอาละเขายิงปืนจริงเพราะเขาคิดว่าเป็นคู่อริ

หมดสติไปเลยตื่นมาอีกทีอ้าว
ตัวเองมีปืนอยู่ข้างแล้วก็ถูกถ่ายภาพ

จะไม่มีการยอมความใดทั้งสิ้นกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มในวันนั้น
เดินหน้าเรียกร้องหาความยุติธรรมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยแทบตาย
ตอนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เลยสมองสมองสั่งการช้าไปหมดนะฮะ ใช่ค่ะ
คือจับดีก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องจับขนาดนี้ก็ได้
ตอนนั้นปืนก็ตกไปแล้วอย่างนี้ที่เขาติดใจนะครับ ส่วนทางด้านตำรวจสพหนองขามนะครับผู้สื่อข่าวของเราสอบถามข้อเท็จจริงไปตอนนี้ตำรวจทั้งสามนายชุดจับกุมวันนั้นที่อยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้น
ตอนนี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สพนขามนะฮะ
ก็มีบางนายที่ย้ายไปที่อื่นแล้วนะครับ
ขณะที่ท่านภูมิกับวันนี้ก็ไปปฏิบัติภารกิจนอกสพ
ก็เลยไม่เจอกันเลยไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับ